กรณีเด็กช่างกว่า ยี่สิบ คนนะคะเป็นคู่อริต่างสถาบันกันค่ะ
ยกพวกตีกันบนถนนสายศรีนครินขาออกมุ่งหน้าบางนาเนี่ยนะคะ

เพราะมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดปิงปอง
และสรุปเหตุการณ์นี้มีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะเสียชีวิต
วันนี้แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ
ซึ่งยืนยันกับทีมข่าวค่ะบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่นอน
แม้ว่าคนร้ายจะเป็นเยาวชนก็ตามนะคะ
กรณีนี้ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายธนาทิพย์เปี่ยมอยู่หรือว่า
มอสเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพปีหนึ่งสาขาช่างยนต์ค่ะ
จากเหตุการณ์เนี่ยนายมอสถูกยิงเสียชีวิต
และนอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีกสองราย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเองนะคะ
ส่วนวันนี้นะคะนางสาวสุกัญญานาคน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ของผู้เสียชีวิตพร้อมญาติ
เดินทางไปรับศพลูกชายที่ตึกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์

ซึ่งคุณแม่เปิดเผยด้วยความเสียใจบอกว่า
จนถึงทุกวันนี้ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
ลูกเข้าเรียนเทอมแรกเท่านั้นเอง
ที่ผ่านมาลูกเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
และคอยระวังตัวไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงตลอด
ระหว่างไปเรียนคุณแม่เล่าแบบนี้นะ

เพราะว่ากลุ่มที่เขาจะหาเรื่องกันจะตีกันเขามองเสื้อเป็นหลักนะ
ถ้าสวมเสื้อที่เป็นคู่อริสถาบันคู่อริเนี่ยเล่นกันเลยนะคะ
อกจากนี้ช่วงกลับบ้านกลับกับรุ่นพี่เพื่อความปลอดภัยตลอด
ตอนเช้าวันเกิดเหตุลูกชายยังโทรมาหาแม่อยู่เลย

ส่วนเรื่องคดีให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ
ถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นเยาวชนก็ตามคุณแม่ยืนยันแบบนี้
ขณะที่ผลชนสูตรพลิกศพระบุว่าช็อกจากการเสียเลือดเป็นอย่างมาก
จากบัตรแผลกระสุนปืนเข้าที่ปอดและหัวใจ
ส่วนศพของน้องมอสเนี่ยนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการ
ทางครอบครัวยังไม่กำหนดวันชาปนกิจด้วยนะคะ

ส่วนที่วัดบางพลีใหญ่กลางที่มีพิธีญาติเตรียมสถานที่บำเพ็ญกุศลศพ
นายสมชายเปี่ยมสุขอายุสี่สิบห้าปี
พ่อของมอสเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าตัวเองมีลูกสองคนนะคะ
คนตายเป็นลูกคนโตอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองส่วนคนเล็กอายุสิบสี่ปี
แต่ก่อนที่จะมาเรียนช่างกลคุณพ่อบอกก็เคยทำใจไว้บ้างแล้ว
เพราะว่าข่าวมันเยอะนะเด็กช่างกลตีกันเนี่ย กลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับลูก
แต่ลูกยืนยันว่าอยากเรียนก็ไม่อยากไปห้ามเขานะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีเบื้องต้นนะคะ
ร้อยตำรวจเอกณัฐนนท์เปิดเผยว่าได้นำตัวกลุ่มนักศึกษาฝ่าย
ที่ถูกก่อเหตุมาจับมาแยกสอบปากคำแล้ว
เพื่อลำดับเหตุการณ์ก่อนที่จะประสานฝ่ายสืบสวนเร่ง
ตามหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดทั้งจุดเกิดเหตุ
และจุดใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุที่ลงมือฆ่าคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวเลย
เพราะว่าในมอสผู้เสียชีวิตสอบถามแล้ว
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวกับใครค่ะ